พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเลยต่อคุณผู้ชมคะที่นั่นผู้ชายอายุ หกสิบเก้า ปีที่หลงเข้าไปในป่าอ้อย แล้วก็ตรงจุดนั้นเป็นจุดที่ติดอยู่กับอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะคะ
เขาก็ระดมทีมกันค้นหาหนึ่งวันหนึ่งคืนสุดท้ายเจอตัวแล้วนะคะ
เจออยู่ในสภาพอิดโรยเลยค่ะเนี่ยค่ะ
เสื้อเหลืองเนี่ยนะคะเป็นนาทีที่เจอตัวนายบังออนนันตะวัน
อายุหกสิบเก้าปีชาวบ้านหมู่เจ็ดตำบลห้วยส้มอำเภอภูกระดึง
หลงเข้าไปในป่าอ้อยระหว่างที่ถางย่าช่วงสองทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ท้ายหมู่บ้านผาคองเนี่ย
คุณผู้ชมดูสภาพของป่าอ้อยนะเนี่ยค่ะมันมองไม่เห็นซ้ายขวาค่ะ

เจ้าหน้าที่ป่าไม้กู้ภัยภูกระดึงกำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านกว่าร้อยคน
ปูพรมค้นหาจุดที่คาดว่านายบังออนจะเดินหลงเข้าไป
ไล่ยาวไปจนถึงตีนภูเขาติดกับอุทยานแห่งชาติภูกระดึงค่ะ
หากันอย่างนี้ค่ะหนึ่งวันหนึ่งคืน
แล้วช่วงเที่ยงก็เจอตัวนะคะเที่ยงวันนี้เลยนะคะ
นายบังออนอยู่ในสภาพอิดโรย
ก็ออกมานำตัวออกมาให้นั่งพักดื่มนมกล่องนะคะ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลภูกระดึง
ตอนนี้ก็ได้รับแจ้งว่าอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์